เที่ยวหน้าหนาวนะคะไปดูที่ยอดดอยอินทนนท์

โอ้โหตอนนี้บรรยากาศดีเหลือเกินต้อนรับนักท่องเที่ยว

ดอยอินทนนท์เมื่อเช้าวานนี้อุณหภูมิลดลง

ใช่แล้วก็อุณหภูมิยอดย่าเนี่ยติดลบก็เลยเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบ
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวอีกครั้งนะคะ
ส่วนสภาพอากาศที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน เจ็ด องศาเซลเซียส
มีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากทะเลหมอกสีทองอาราม
ขณะที่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็พากันขึ้นไปกราบไหว้
ขอพร พระมหาธาตุเจดีย์ณพระเมธนีดล ณพระพลภูมิสิริ
และบนพระธาตุก็ยังเห็นทะเลหมอกฝั่งอำเภอแม่แจ่มอย่างสวยงามอีกด้วยนะคะ ครับ

ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปกางเต็นท์พักแรมโต้ลมหนาวกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ส่วนที่พยาวนะครับพื้นที่ราบเนี่ยอุณหภูมิลดลงไปอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วนะครับ

แล้วก็นักท่องเที่ยวพากันไปเที่ยวชมดูกว้านพยาว
ที่มีแต่หมอกปกคลุมบนผิวน้ำอย่างสวยงาม
พร้อมกับเที่ยวชมดูดอกไม้ที่สวยด้วยนะฮะ

อกจากนี้ยังได้ทำบุญตักบาทในยามเช้าตรู่กันอีกด้วยนะ

เพราะว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวกันมากมาย

ก็มีนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นอุทยานแห่งชาติภูกระดึง

อุณหภูมิเก้าองศาเซลเซียสนะคะ
นักท่องเที่ยวมารอขึ้นอุทยานภูกระดึง

ก็คือเมื่อวานนี้มีถึง สามพันแปดร้อย คน
ใกล้กับที่ทางอุทยานนั้นกำหนดให้ขึ้น
ไม่เกินวันละ ห้าพัน คนนะคะ

อีกที่หนึ่งอุทยานแห่งชาติภูเรือก็เหมือนกัน

สัมผัสอากาศหนาวกว่าพันคนนะคะ

ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มารอชมพระอาทิตย์ขึ้นลง
นี่แหละท่ามกลางทะเลหมอกจับตัวเป็นเกลียวเคลื่อน

นี่เลยค่ะทานตะวันบานอำเภอตากฟ้าที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง
โอ้โห ดอกทานตะวันสีเหลืองสะพรั่งบนพื้นที่แนวภูเขาตำบล
ผู้นกยูงอำเภอตากฟ้ากว่า สองหมื่น ไร่

แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบความงามของดอกไม้ถ้ำกลางธรรมชาตินะคะ
ช่วงเช้านะจะเป็นช่วงที่ดอกทานตะวันบานอย่างสวยงามเลยค่ะ
อากาศก็เย็นสบายแล้วก็ดอกทันตะวันที่นี่

จะรอไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้า
ได้ไปถ่ายรูปสวยแล้วก็สัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้
ดอกทานตะวันบานแบบนี้เหมือนแบบเขากำลังยิ้มแฉ่งนะ
ยิ้มแฉ่งรับนักท่องเที่ยวดูนักท่องเที่ยวตัวเล็กไปเลย
เพราะดอกไม้ดอกใหญ่มากนะครับ